เรื่องนี้ยังคงรอการพิสูจน์ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ
เพราะว่ามีการแชร์กันสนั่นโลกโซเชียลเลยค่ะ
เป็นคลิปที่พระรูปหนึ่งเนี่ยเสกใบมะขามใบมะขามประมาณเนี้ย

แล้วออกมามันไม่ใช่ใบมะขามมันกลายเป็นตัวต่อนะคะ
เขาบอกว่าเคยมีคนที่ทำแบบนี้เป็นหลวงปู่ศุกร์วัดปักคลองมะขาม
เท่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธซึ่งเคยมีตำนานเล่าบอกว่า
เนี่ยเสกใบมะขามเป็นต่อเป็นแตนได้
แล้วจากนั้นมาก็ไม่มีเรื่องนี้อีกเลยจนกระทั่งพระรูปนี้ค่ะ

แล้วนอกจากคลิปแรกเนี่ยยังมีคลิปที่พระรูปเดิมนี่แหละทำท่าขมุกขมิบ
แล้วก็คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็เอาถุงพลาสติกไปรองปากท่านก็มีตัวต่อออกมา
เขาบอกว่ารวมแล้วเนี่ยมีสามตัวทีมข่าวก็เลยตรวจสอบที่มาที่ไปนะคะ
ปรากฏว่าคลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์เอาไว้ใน ยูทูบ เมื่อ เก้า กุมภาพันธ์
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จากนั้นก็มีการมาโพสต์ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
แน่นอนว่าพอโพสต์ปุ๊บคนก็วิพักษ์วิจารณ์กันมากหลายคนก็บอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้
แล้วก็ยังท้าทายให้พระรูปดังกล่าวเนี่ยอ้าปากให้เห็นด้วยว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีการอมตัวต่อไว้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ
หลายคนบอกว่ามันแปลกนะถ้าจะอมตัวต่อเอาไว้แล้วคายเพราะมันจะเป็นอันตรายท่านอาจจะโดนต่อย
แต่หลายคนเขาบอกว่าถ้าเอาเหล็กในออกแล้วมันไม่อันตรายนะยกเว้นจะสำลักและติดคอ
ก็เลยมีการไปแซวกันนะคะว่าเอ๊ะถ้าทำแบบย้อนกลับคือเอาต่อเข้าไปในปากแล้วเสกเป็นใบมะขามเนี่ยจะได้ไหมคือสลับกัน
ตั้งอยู่ที่หมู่สามตะบนคลองกระจังจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็ไปพบหลวงพ่อฤทธิเดชกันตะวันโนอายุเจ็ดสิบหกปี
หลวงพ่อบวชเป็นพระมาตั้งแต่อายุสามสิบหกจนปัจจุบันค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาเรียกท่านว่าหลวงพ่อไม้เท้านาคาราช
ซึ่งหลวงพ่อยืนยันว่าท่านเสกใบมะขามเป็นตัวต่อตัวแตนได้จริง
ถ้าไม่จริงเนี่ยท่านไม่ทำนะคะแล้วหลวงพ่อก็ยังท้าให้พิสูจน์ด้วย
ถ้าเอาเหล็กในตัวต่อออกแล้วเนี่ยหลวงพ่อท่านจะให้หนึ่งแสนเลย
สำหรับลูกศิษย์ท่านไหนที่ต้องการพิสูจน์คาถานี้และต้องการบูชาตัวต่อเนี่ย
ก็ต้องมานุ่งขาวห่มขาวอยู่วัดก่อนด้วยนะคะ